ส่วนเรื่องราวของเมืองทองนะครับวันนี้นอกเหนือจากประเด็นของพี่ซิโก้แล้ว
อย่าลืมติดตามเชียร์ฟุตบอลกันนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนั้นจะเปิดบ้านรับการไปเยือนของ
ทีมแชมป์จากญี่ปุ่นแล้วก็เป็นรองแชมป์สโมสรโลกทีมล่าสุดด้วยนะครับ
เล่นเอาเรียมาริดเหนื่อยเลยนะครับเป็นยอดทีมครับ
ซึ่งเราก็จะมีโอกาสได้วัดฝีเท้าของนักเตะไทยกับนักเตะญี่ปุ่น
แบบชัดเจนในวันนี้อีกครั้งก่อนจะเจอกันในทีมชาติ
ทศตวรรศรีปานนะครับหัวหน้าผู้ฝึกศรเมืองทองยอมรับว่า
วงล็อกชื่อดังระดับโลกนะครับที่วงเก่าแก่มาก
แล้วก็ต้องมีการปรับปรุงสนามนะครับในเกมเจอกับชมบุรี

ก็อาจจะมีพื้นที่ในการกดดันทีมเยือนไม่เท่ากับบรรยากาศในสนามย่าหลักนะครับ
แต่เชื่อว่าถ้าเล่นเต็มที่มีวินัยนะครับ

หลังจากเกมแรกนั้นบุกไปเสมอกับบิสเบนโร

เกมระหว่างเมืองทองนะครับเจอกับคาชิมา
วันนี้เตะกันเวลาทุ่มครึ่งนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง